เราจะไม่มีเรื่องของการทำนายทายทักก็คงจะไม่ได้ในเรื่องของการเมืองใช่ไหมคะ

โหนพินโยพงษ์เจริญค่ะมีการออกมาทำนายสถานการณ์การเมืองไทยนะคะ
บอกอุ้ยเดี๋ยวหลังจากนี้นะมันจะร้อนแรงมากกว่านี้อีก
ถ้าคิดว่านี่ร้อนแล้วนี่ยังร้อนไม่พอมันจะร้อนไปอีก
นี่คืออาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะคะนายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติ
ออกมาพูดถึงสถานการณ์การเมืองไทยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
มันจะมีการเปลี่ยนทางการเมืองอยู่พอสมควร
เพราะจากการพยากรตามหลักโหรศาสตร์แล้วเนี่ย
ดวงเมืองมันตกอยู่ที่ราศีเมษค่ะ
มีดาวโคจรอยู่รอบคือดาวพระฤหัสบดี
ซึ่งหมายถึงจอมเทพและราหูที่หมายถึงจอมอสูร
ฟังชื่อก็ดูว่ารู้ว่าเป็นคนละคั่วใช่ไหมคะจอมเทพกับจอมอสูรเนี่ย ครับ
เป็นดาวคนละคั่วแต่มาอยู่ในกองธาตุเดียวกัน
และกำลังจะเกิดการผสมกันด้วยเอ๊ะแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าการเมืองไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นพรรคการเมืองต่างๆ
ที่เคยพูดไว้ว่าจะไม่ร่วมมือกันหรือไม่ถูกกันมาจับมือกัน

พักที่บอกว่าจะไม่ร่วมมือกันจะมาจับมือกัน อ่า
ตามตำนานเขาบอกว่าถ้าจอมเทพกับจอมมารมาเจอกันมันจะเกิดสงครามช่วงชิงอำนาจกันเกิดขึ้น
ทีนี้นอกจากสองดาวคือพระฤหัสกับลาหูที่พูดถึงแล้วเนี่ย
ก็จะมีดาวพระศุกร์สองราศีมาด้วย
ซึ่งในทางการเมืองนะคะดาวพระศุกร์ก็เปรียบเสมือนคณะรัฐมนตรีที่รักษาการอยู่ตอนนี้
ซึ่งเป็นดวงของการพรากคู่ ก็เลยจะอธิบายง่าย ๆ แบบนี้ค่ะว่า
พักร่วมรัฐบาลที่จะมาจับมือกันก็จะดูแปลกหน่อย
เป็นไปได้เลยว่าการเมืองจะร้อนแรงและร้อนระอุมากขึ้นไปอีก
และในช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้
ดวงอาทิตย์จะย้ายราศีจากกรกฎไปราศีสิงศ์

ซึ่งดาวเสาก็เป็นตัวแทนแห่งปัญหาอุปสรรคความขัดแย้ง
มาได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ซ้ำอีก
ก็จะทำให้กลางเดือนสิงหาคม
การเมืองไทยยิ่งมีปัญหามีอุปสรรค
มีความขัดแย้งมากขึ้นกว่าที่เป็นอย่างแน่นอน
ฟังเลยละกันค่ะ นะฮะน่าจะเป็นอักษรตัวพอผ่าน ปอปลา นะฮะ เคยพูดถึงเรื่องปอผอพอพอมอ นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ก็น่าจะใช้คำเดิมดีกว่านะฮะเพราะนั้นพอผ่านจะมีใครมั่ง นะฮะ ที่ผ่านไป
แล้วก็มี หรือจะหวนกลับมาใหม่
หรือมีพอพานอีกคนสองคนอะไรอย่างนี้นะ
ในอนาคตหลุดไปจากนั้นนะ
ก็ยังมีปอปลาอยู่อีก
เพราะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ออ่างก็พึงระวังเหมือนกันนะ
อาจจะหลุดเข้ามาได้เหมือนกันนะฮะ
ทำนายชื่อนายกไว้นะคะ

พอพานปอปลาเฝ้าระวังออ่าง

ส่วนกรณีที่นายทักษิณบอกจะกลับไทย

แต่คงเป็นเหตุผลส่วนตัวของนายทักษิณละมั้ง

กรกฎาคมสองสี่เก้าสองเวลาใกล้เที่ยง

ซึ่งเป็นราศีที่ค่อนข้างละเอียดรอบครอบพิถีพิถัน

แต่ถ้าถามอาจารย์พินโยอาจารย์พินโยมองว่า
หลังจากที่อดีตนายกทักษิณถูกยึดอำนาจปี สี่เก้า

มองว่าถ้าเลื่อนไปปีหน้าปีหกเจ็ดน่าจะดีกว่านี้

และที่สำคัญจะมีดาวมาเสริมดวงอดีตนายกทักษิณด้วย ลองฟังนะคะ สับสนวุ่นวาย ปีหน้าน่าจะดีกว่า นะครับเหตุผลที่ดี นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย
มาทำมุมนะมาทำมุมที่ที่ดีนะกับดวงกำเนิดของท่านนะ
เพราะท่านลัคนาอยู่ราศี อยู่ราศีกันนะฮะ
พระพฤหัสก็เข้าพบสุภะเนี่ยสุภ
พระพฤหัสคือเจ้าเรือนพันธุนะ
พันธุหมายถึงบ้านเกิด บ้านเก่า เนี่ย
เพราะฉะนั้นแปลได้ว่าท่านอาจจะเดินทางกลับบ้านเก่าอะไร
สรุปโดยย่อแบบเข้าใจง่าย
สถานการณ์เงินเมืองไทยในตอนนี้ตรงกับราศีเมษ
มีราหูที่เปรียบเสมือนเงามืดครอบดวงเมืองเอาไว้
แต่เงามืดจะย้ายออกไป สิบเจ็ด ตุลาคม

เพราะเป็นไปได้ว่าจะเกิดปัญหาเพิ่มได้อีกเหมือนกัน